เรื่องของผัวผัวเมียเมียและเหี่ยใจ
ทะเลาะกันจากเรื่องเล็กบานปลายกลายเป็นเรื่องใหญ่
แล้วมีคนเจ็บมีคนตายด้วยนะคะ
เพราะว่าระหว่างที่ผัวเมียสองคนนี้ทะเลาะกัน
ปรากฏว่ามีพลเมืองดีสองคนเขาเห็น
ก็เลยไปห้ามปรามเพราะประเด็นคือห้ามปรามเนี่ย
เนื่องจากว่าฝ่ายชายเนี่ยใช้กำลังกับฝ่ายหญิง
ที่เป็นผัวเมียกันทะเลาะกันเสร็จปุ๊บ

สุดท้ายพลเมืองดีอดรนทนไม่ไหวเข้าไปห้าม
โอ้โหโดนฝ่ายนั้นแทงยับเจ็บหนึ่งตายหนึ่งนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะในช่วงตีหนึ่งที่ผ่านมานี่เองนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยของเวียงพิงก็เข้าไปตรวจสอบ

คุณผู้ชมจะเห็นว่าในภาพนี้เขาพยายามปั๊มหัวใจ
ช่วยชีวิตหนึ่งในคนเจ็บสาหัสแล้วนะคะ
แต่สุดท้ายยื้อชีวิตไม่ได้ตายหนึ่งเจ็บหนึ่งนะคะ
ทีนี้เบื้องต้นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณหน้าร้านคาราโอเกะ
ริมถนนสายเชียงใหม่ลำพูนเก่าอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
เจ้าหน้าที่รุดไปตรวจสอบช่วยเหลือแล้วก็มีการตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ทราบว่าตัวคนที่ถูกแทงเนี่ยนะคะ
คนแรกเลยคือนายเอกรินสุภากุลวัยสามสิบสี่ปี
เป็นชาวเชียงรายมีบาดแผลถูกแทงบริเวณหน้าอก
แล้วก็ลำตัวสิบแผล
ส่วนนี้น่าจะเป็นสองผัวเมียที่ทะเลาะกันนะคะ
ทะเลาะกันจากเรื่องเล็กบานปลายกลายเป็นเรื่องใหญ่
ทีนี้พอนายเอกรินโดนแทงกว่าสิบแผลแล้วโอ้เยอะมาก

ส่วนอีกคนที่โดนแทงเหมือนกัน

เขาก็มีบาดแผลที่บริเวณต้นขานะคะ

จากการที่สอบพยานในที่เกิดเหตุ

เป็นพนักงานในร้านคาราโอเกะจุดเกิดเหตุนั่นแหละค่ะ
เสร็จแล้วทีนี้นายเนมกับแฟนสาวก็ทะเลาะกันไปมา
ถกเถียงกันไปมาในเนมใช้กำลังกับแฟนสาวตัวเอง
พลเมืองดีหรือว่าคนเจ็บทั้งสองคนเขาทนไม่ไหว
ก็เลยเข้าห้ามปลามพอห้ามปลามเท่านั้นแหละค่ะ
ก็เลยทำให้นายเนมเหมือนกับทนไม่ได้ไม่พอใจ
ยุ่งทำไมเรื่องของเพื่อนไม่ใช่เรื่องของเธอ

เขาคิดแบบนั้นใช้มีดแทงพลเมืองดีจนเจ็บแบบนี้นะคะ

แล้วเห็นบอกว่าหลบหนีไปพร้อมกับแฟนสาวขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปเลยอะค่ะ
ทีนี้เบื้องต้นมีรายงานว่าตำรวจเนี่ยนะคะ
หลังเกิดเหตุก็รีบตามตัวเลยนะคะ
ได้เบาะแสแล้วก็สามารถตามจับกลุ่มตัวนายเนมได้แล้ว
เห็นมีข้อมูลด้วยว่าจากการตรวจสอบประวัติเนี่ย
พบว่านายเนมคนก่อเหตุมือมีดเนี่ยนะคะ
พี่ก๊อฟเพิ่งได้รับการปล่อยตัวออกจากทัณฑสถาน โอ้โห
ออกจากคุกมาได้ไม่นานก็มาก่อเหตุอีก

กลับเข้าไปใหม่รับโทษทันตามกฎหมายต่อไปนะคะ